สำหรับพี่ตั๊กกะแตนโชลดาจ้า

รุ่นนี้บ่มีคำว่าเหงาจ้า
ซึ่งเธอก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอเรื่องราวในชีวิตมาโอ้โหโชคโชนเหมือนกันนะ
แต่กับเรื่องความเหงาแค่นี้โอ๊ยจิ๊บจ้อยเรื่องเล็กไปเลยจ้า
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยปล่อยซิงเกิ้ลนี้ออกมาได้สองวันแล้วคุณค่ะสองวันนี้ยอดวิวเกือบสามแสนแล้วนะ
และด้วยความแซ่บของเธอนี่แหละเป็นเหตุก็เลยไม่วายเจอกับคอมเมนต์ที่คอยมาบูลลี่
เรื่องของรูปร่างหน้าตาอะไรต่างของเธอบอกว่าขาใหญ่บ้างล่ะ

คนไหนปล่อยผ่านได้คือปล่อยเลย
แต่ถ้าใครมาตรงจังหวะที่ของขึ้นพอดี
ฟาดกลับแบบไม่มียั้งเหมือนกันจ้าเอาเซ
มีบ้างมีบ้างนะที่แบบเราต้องแบบฟาดกลับบ้าง
ในกรณีที่แบบว่าบางคนเรารู้สึกเอ๊ะเอ๊ะใช่เหรอ
ไม่น่าแบบนี้นะไม่น่าอะไรอย่างนี้
มีบ้างวันไหนเมนมาอะไรมาอารมณ์จัดไป
แค่รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรที่มันทำร้ายจิตใจกันอะ
ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปบูลลี่กันหรอก
เหยียดหยามการบูลลี่มันไม่ใช่สิ่งที่มันดี
มันไม่ได้ทำให้คนที่พูดดูดีด้วยนะ
แต่เชื่อว่าศิลปินดารานักร้องเนี่ยเจอแทบทุกคน
แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเขาจะโฟกัสไหม
แต่ส่วนใหญ่ของแตนส่วนใหญ่ก็คือปล่อยเฉยไป
มีบ้างที่ฟาดกลับส่วนใหญ่ถ้าเราฟาดกลับเขาบล็อกเราเอง
เขารู้ตัวคือแบบเขาเรียกว่าอะไร
ว่าคนอื่นได้แต่พอเจอกับตัวก็รับไม่ได้
นี่ไงฝากไปเลยนะถึงเกลียนโซเชียลทั้งหลายนะคะ
ถ้าฟาดมาแรงแล้วตรงจังหวะที่แม่แบบไม่ยอมพอดี

แต่ก็ฝากติดตามผลงานของพี่ตั๊กกะแตนชนระดาหน่อย
บอกแล้วว่าแต่ละเพลงของเธอเนี่ยแซ่บแล้วก็โดนใจทั้งนั้นเลย